ในมุมมองของทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยฮะคดีของแตงโมมันจะเดินเป็นในรูปแบบไหนฮะ
ถ้าเขาตรวจสำนวนเสร็จแล้วเขาคงจะส่งฟ้องในข้อหาประมาท
แล้วครับนะเพราะว่าพยานหลักฐานเนี่ยที่ตำรวจมีและหามาได้ มันมีอยู่เท่านี้
ส่วนตัวผมถึงแม้ว่าผมจะติดใจอยู่บางประเด็นนะครับในเรื่องของว่ามันจะมีการทำร้ายกันหรือเปล่า
แต่ว่าใกล้การติดใจของเราเนี่ยเราไม่ได้มีพยานหลักฐานเราไม่ได้มีคลิปเราไม่ได้มีอะไรที่มันบ่งบอกว่าเขาจะเป็นฆาตกรรม
เราก็ไม่สามารถที่จะไปปักปำเขาได้ ถึงแม้ว่าเราจะแบบว่าไม่เชื่อว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุธรรมดานะครับ ครับผม
ในมุมทนายตั้มแผลก้างปลาเนี่ยฮะของคุณหญิงพรทิพย์ มีมีประโยชน์ไหมฮะมันคือกระดุมเม็ดแรกเลยใช่ไหม

กล้างปลาก็คือตกหัวเรือเขาบอกไม่ได้ตกท้ายเรือ ตกหัวเรือแล้วพัดเข้าไปแล้วใบพัดก็ไป ตรงขา อ่าอ่าอ่า
คือที่ผมเห็นแผลเป็นแผลแผลใหญ่อยู่ตรงเนี้ยนะหนึ่งอันนะนะแผลแผลที่ผมเอ่อเห็นตั้งแต่แรกนะครับผมก็เป็นคนบอกตั้งแต่คนแรกเลยว่า
ผมไม่เชื่อว่าตกท้ายเรือ เพราะว่าถ้าตกท้ายเรือเนี่ย คือแผลตรงนี้มันไม่น่าจะเป็นจากใบพัด เพราะใบพัดมันน่าจะเป็นหลายๆรอย ครับอืม
ผมคิดว่าน่าจะไปตกข้างหรือข้างหน้าเรือ แล้วก็ไปโดนฟินเรือซึ่งอยู่ใต้ใบพัด
คือเหมือนกับโดนเรือดูดมาครับแล้วไปไปโดนไอตัวฟินมากกว่าจะโดนใบพัด นะครับ ครับ
ทนายตั้มไม่ได้เชื่อแซนใช่ไหมแซนเขาบอกเขาตกท้ายเรือนี่ไปฉี่ท้ายเรือแล้วก็ตกท้ายเรือ

ทำไมผมถึงถึงต้องเชื่อคนอย่างแซน คนอย่างแซนเนี่ยนะครับ วันแรกที่เขาไปโรงพักกันอะทำไมแซนถึงไม่ไปอะ ตั้งแต่ต้น
แล้วทำไมเขาตรวจสารเสพติดกันแซนได้ตรวจหรือเปล่า นะครับ
ถ้าคนที่จิตใจบริสุทธิ์หรือว่าอะไรอะไรเนี่ยเขาก็ต้องไปแสดงตัวเจ้าหน้าที่ตั้งแต่วันแรก ๆ แล้ว
เขาอาจจะตกใจนะได้ไหมแล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปตรวจ
ไม่คนคนที่ตกใจเขาก็ต้องรีบไปแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับว่า มันมีเหตุการณ์ใหญ่ขึ้นขนาดนี้ว่า
มี ผู้ที่มีชื่อเสียงน้องแตงโมอย่างเงี้ยนะตกน้ำแล้วก็อาจจะเสียชีวิตแล้วก็ได้
เพราะตอนนั้นเรายังไม่รู้ยังไม่ได้เจอศพใช่ไหมครับเขาก็ต้องรีบออกมาเฮ้ยเพื่อนเขาเป็นอะไรนะ
เราก็ต้องมาให้การกับตำรวจให้ไวที่สุดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นยังไงบ้าง นะครับ ครับ
แต่ว่าการที่เขาเก็บตัวเงียบแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยทุกอย่างเขาให้เรียกตรวจอะไร
ก็ ผมเท่าที่ตามข่าวดูเขาไม่ได้ตรวจ ไม่ได้ตรวจครับ ไม่ได้ตรวจเลย
วันที่ลงไปดูในอู่เรือผมเห็นผมเห็นทนายตั้มลงไปวันแรกๆเลยนะ ครับ
วันนั้นเห็นอะไรบ้างเห็นความผิดปกติอย่างที่เขาเห็นกันบ้างไหม
ผมเห็นวันแรกเลยนะคือต้องบอกว่าผมไม่ได้ไปจับเรือไม่ได้ขึ้นไปบนเรือนะครับ ครับ
แต่ผมเดินดูรอบๆ ตอนแรกที่ตำรวจออกมาบอกว่าโดนใบพัดเนี่ยที่ขา
ผมก็ไปเดินดูแล้วผมดูแล้วไม่น่าจะใช่
ผมไปดูแล้วผมก็เห็นไอ้ตัวฟิน ผมเนี่ยเป็นคนที่เห็นคนแรกเลย
ผมก็เป็นคนตั้งข้อสังเกตไปว่าน่าจะเกิดจากฟินเรือ
แล้วผมก็ไปคุยกับตัวเจ้าของอู่
เจ้าของอู่เขาบอกเออที่ทนายตั้มพูดเนี่ยน่าจะเป็นไปได้
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยแล้วผมก็มีการเรียกร้องให้มีการจำลอง
นะครับแล้วก็ได้ทราบข่าวว่าตำรวจก็ไปจำลองจริง
แต่ว่าไปจำนองกันหลายครั้ง
นะครับแล้วก็อาจจะ เลือกเอาครั้งบางครั้งมาใช้ในสำนวน

เขาบอกพิรุษเต็มไปหมดเลยฮะในมุมมองของทนายตั้มเนี่ย
ทนายที่แบบอยู่ในวงการนี้มาหลายสิบปีนะ

พิรุธ เยอะ ตั้งแต่ตั้งแต่วันแรก ๆ แล้วครับ เยอะเห รอ
ตั้งแต่วันแรก ๆ ว่า เอ๊ะเรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่า
คือผมจินตนาการไปนะ ไม่ได้ยืนยันเป็นเรื่องจริง
ว่ามันอาจจะมีการแบบ เอ่ออาจจะไม่ได้ถึงกับเจตนาที่จะฆ่าให้ตาย
แต่ว่าอาจจะเป็นเกิดจากการกระทำของใครคนใดคนหนึ่ง นะครับ อืม
ซึ่งอาจจะตอนหลังมาช่วยกันปกปิดก็ได้

ก็เราก็ไม่ชัวร์อันนี้เราคือเราก็คิดไปนะครับ
สมมุติถ้าหลับตาวาดเป็นละครให้ผมหน่อยดิ
ละครเรื่องนี้มันจะดำเนินเรื่องไปแบบไหนตามทนายตั้ม

ถ้าเกิดเอาแบบไหนเอาแบบว่าผมอยากให้เป็นหรือมันควรจะต้องเป็นแบบนี้ถ้ มันควรจะต้องเป็นแบบ นี้
ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยว พวกนี้ขึ้นศาล นะครับ ครับ
ในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะครับ

แล้วก็จะมีบางคนที่สู้คดีว่าตัวเองไม่มีส่วนประมาท
แล้วก็จะมีบางคนที่ศาลยกฟ้อง
แล้วก็จะมีบางคนที่สารลงโทษ
ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าศาลน่าจะรอการลงโทษนะ
แต่ว่าข่าวใหญ่ขนาดนี้ผมคิดว่าอาจจะเปลี่ยนมุมมอง
อาจจะมีการลงโทษใครบางคน ครับ

แต่เดี๋ยวลองมาดูกันว่าในฝันของจริงไหม